อีกหนึ่งที่ที่ผมอยากจะให้เจ้าหน้าที่เขาไปช่วยหน่อย

โอ้ยเจ้าที่เดือดร้อน

เจ้าที่ของสารพระภูมิแห่งนี้
ดูข้างนอกก็เนี่ยรอบก็ดูลกล้างว่างเปล่า

เปล่าเลย ช่วยเก็บขยะ รอบรอบศาลพระภูมินี้หน่อยเถอะ ช่วยอะไรคะ

ไม่ไหวแล้วจริงไม่ได้แค่ตรงจุดที่เจ้าที่เขาอยู่
แต่รอบเขามันกลายเป็นจุดทิ้งขยะไปแล้ว

บอกหน่อยแล้วกันอยู่ริมถนนสุขุมวิทย์ช่วงสะพานคลองน้ำเมา
ตรงข้ามวัดนาจอมเทียนน่าจะพอนึกออกแล้ว
ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
เจ้าที่ไม่ปลื้มอย่างแรงโอ้โหเล่นเอาขยะมาทิ้งเอาไว้อย่างนี้
มันเป็นมลภาวะนะครับเป็นมลพิษด้วย
แล้วระทมไม่ใช่เพียงแค่เจ้าที่
ชาวบ้านที่อยู่แถวนี้ ใช่แล้วครับน้องใบตองเพราะฉะนั้นฝากไปยังคุณ เดือดร้อนกว่าอีกอะ
แถวนี้ด้วยนะครับ เจ้าที่บอกเห็นแบบนี้จะไม่ทนเจ้าที่ตอนนี้จะไปฟ้องหมอปลาแล้วนะคะ ถ้าเจ้าที่ไปฟ้องหมอปลา หมอปลาค่ะอืม
มาเลย ทุบ ทุบศาลพระภูมิ แล้วก็ แล้วย้ายเจ้าที่ไปอยู่ที่อื่นแทนเพราะว่า ตรง นี้เนี่ยมลพิษแย่นะแบบนี้ ค่ะ ฝากเจ้า หน้าที่ดูแลเจ้าที่และประชาชนในพื้นที่ตรงนี้กันด้วยนะคะไม่อยากเห็นสภาพแบบนี้เนาะอยากให้เมืองไทยของเราน่าอยู่นะคุณผู้ชมนะเมื่อเอา เป็นว่า เอาขยะพวกนี้ออกไปเถอะ เพราะเป็นห่วงประชาชนมากกว่า ที่เขาอยู่แถวนั้น จ้ะ